สงสารน้องผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะอายุสิบสี่เองคุณผู้ชม
คือมีสาวสองมาบอกว่าอยากให้น้องไปส่งที่บ้านหน่อยพี่กลัว

พอไปถึงทางเปรียบปุ๊บสาวสองมาจับจุ๊น้อง ครับ
น้องเนี่ยพยายามหนีเอาตัวรอดมาเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะสาวสองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเหมือนกันนะคะ
ทำอะไรกูไม่เอา ไม่ต้องให้ ต้องทำอะไร ไม่ให้ ได้บอกเรา หยุด ตบเลยตบเลยเอาที ตบไว้นี่ ไม่ดังเดียวโอ้ตอนนี้
โอ้โหนี่เป็นจังหวะที่สาวสองขี่ตามมาเพราะรู้สึกผิดแล้วนะ

เนี่ยคลิปนี้จริงมันยาวประมาณสักนาทีครึ่งคุณผู้ชม

นี่เกิดขึ้นที่ทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกแหละผู้หญิงสาวสองคนนี้
เสื้อสีชมพูแขนยาวเนี่ยคือเขามาบอกน้องแหละ
แบบเออพี่กลัวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหน่อย

แต่พอถึงทางเปลี่ยวโดนทำแบบนี้นี่ไม่ไหวนะ
น้องเห็นท่าไม่ดีไงบอกว่าไม่เอาละงั้นไม่ไปต่อละ
ปรากฏว่าฝ่ายนั้นพอเขาทำกับน้องแบบนี้
คือพอมาจับของน้องน้องก็ต้องรีบหนีออกมาเลยค่ะ

เพราะจริงสาวสองเขาก็มีมอเตอร์ไซค์ของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เออนะครับแล้วก็ทางเพจบอกว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ไม่ควรไปส่งใครหากว่าไม่รู้จักหรือไม่ไว้วางใจ
ส่วนคุณซึ่งหมายถึงสาวสองคนนี้ก็หยุดทำพฤติกรรมเช่นนี้
คือน้องเนี่ยเพิ่งจะสิบสี่เองน้องยังไม่ประสีประสา

แล้วคุณจะโดนข้อหานักนะเด็กสิบสี่เอง
ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยเจ๊ม้อยก็เขียนในโพสต์เพิ่มเติมด้วยนะ
บอกว่าอันตรายมากเด็กวัยนี้พฤติกรรมสาวสองคนนี้
ไม่ควรได้คุยกับน้องเลยน้องบอกด้วยนะว่าเจอตัวแล้ว
แล้วก็หนีหายไปไหนไม่รู้ก็หายไปไหนคงอายนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะเขาบอกว่าน้องจะไปแจ้งตำรวจ
พอสาวสองคนนี้ได้ยินว่าน้องจะไปแจ้งตำรวจ
สาวสองก็ตามมาไหว้มาขอโทษจะมายัดเงินให้
ทางเพจก็บอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าพฤติกรรมของคุณแล้วล่ะ
แล้วก็หลายคนที่เข้าไปคอมเมนต์ก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเหมือนกัน

แต่ว่าถ้าให้ความเป็นธรรมนะสาวสองอยากชี้แจงอะไรมา